กำลังนับว่าผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่วันนี้
มีเท่าไหร่แล้ว ห้าบาท เหรียญห้า บาทหกบาท หกเจ็ดแปด
นี่เหรียญสองบาทก็เป็นสิบบาท

เฮ้ยสิบบาทของผมสิบบาทที่กองอยู่ตรงนี้
สามารถทานข้าวให้อิ่มน้ำสำราญได้
บาทเนี่ยนะคุณอิ่มแต่ดิฉันไม่อิ่มอะ

เขียวสองคนสามสิบ
แต่ที่จะบอกก่อนก็คือสิบบาท
มันอิ่มได้จริงที่จังหวัดนครปฐม
ไปเจอกับร้านที่เขาใจดีใจดี
ข้าวแกงสิบบาทแล้วเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่
นี่เลยเห็นไหมป้ายข้างหน้าเขาเขียนไว้เลย

แล้วข้าวแกงเมนูเขามาเพียบ

ร้านนี้นะครับเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่อิ่มจังอิ่มละสิบบาท
ร้านตั้งอยู่ที่ริมถนนทรงพลตรงข้าม
มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม
เป็นร้านข้าวแกงที่สามารถตักเท่าไหร่ก็ได้
เฮ้ยสิบบาทเนี่ยนะตักเท่าไหร่ก็ได้
แล้วแต่เลยเขายึดหลักครับก็คือขาดทุนคือกำไร
ตามพระราชดำรัฐของในหลวงราชการที่
เก้า ก็คือขาดทุนคือการขาดทุนสตางค์
แต่ได้กำไรบุญจากทุกคนที่มากินอาหารที่ร้านนั่นเอง

คุณบันเจิดแหมไอเดียบันเจิดจริง

เขาก็เล่าว่าอาหารของร้านเขานะ
คุณแม่เขาจะขายในราคาที่ถูกแต่ว่ามีคุณภาพ
อย่างที่น้องใบตองสังเกตเห็นปลาก็ปลาไม่ธรรมดา

ใช้วัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี
อยากกินเท่าไหร่ก็ตากให้เต็มที่
แต่ขออย่างเดียวคืออย่ากินเหลือ

ถ้ากินเหลือเดี๋ยวจะปรับเลยนะ
มีทั้งโทษจำโทษปรับ
เขาไม่ได้ขโมยของ จำอะไรคะคุณ

แล้วก็ถ้าใครกินไม่หมด

กินแล้วไม่อิ่มไปตากมาใหม่ได้นะครับอืมไปตากเพิ่มได้สินะ
เรียนนักศึกษาเขาก็แวะเวียนไปทานกันที่นี่ ย้ำอีกครั้ง สิบบาทเท่านั้นเอง ค่ะ ค่ะ เออ
ร้านนี้อิ่มจังริมถนนทรงพลฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราช วัง สนาม จันทร์ อ๋อพระราชวังสนาม จันทร์ ค่ะ
จังหวัดนครปฐมไปไม่ถูกโทรไปสอบถามไหม

ย์ แปด สาม เจ็ด แปด สอง สี่ สี่ เก้า ห้า เยอะอะเยอะมากคุณดูคุณดูข้าวแกงจานเมื่อสักครู่ที่คุณพี่เขาตักมา
ไข่ดาวเอ่ยแกงเอ่ยผัดต่างเอ่ยในจานเดียวอะ

เห็นไหมในมือผมเนี่ยนะนี่คือเงินสิบบาท
เหรียญห้าแล้วก็เหรียญบาทอีกสามเหรียญและเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญ

วันนี้ดิฉันสบายแล้วแต่กำลังคิดอยู่ว่า
จะหาทางเดินทางไปนครปฐมยังไงดี

คุณสบายแล้วแต่ผมลำบาก
เพราะว่าเมื่อกี้สิบบาทที่ถือไว้หายไปกับตา
ไม่หาย ดิฉันเอาไป ยังอยู่